ทุกผู้ชมครับวันนี้นะ วันนี้วันอังคารประชุมครมใช่ไหมฮะ
ท่านนายกก็ให้สัมภาษณ์นะครับทีนี้นอกจากความเคลื่อนไหวในการแต่งตั้ง
นายพิรพันธ์สาลีรัฐวิพากษ์หัวหน้าพักรวมไทยสร้างชาติ
เป็นเลขาธิการนายมนตรีตามคาดแล้วพักนี้มีข่าวว่าพลเอกประยุทธ์
จะไปเป็นคันดิเดตนายกของพักนี้ในการเลือกตั้งปีหน้าเนี่ยนะฮะ
เพื่อซาวเสียงว่าเลือกตั้งครั้งหน้าจะสนับสนุนให้นายกรัฐมนตรีเนี่ย
คือพลเอกประยุทธ์เนี่ยได้เป็นนายกต่อไหม

ผู้สื่อข่าวก็เลยไปถามนะฮะเดี๋ยวไปดูนะครับว่าพลเอกประยุทธ์ว่ายังไงนะครับ
อ่าท่านก็ยืนยันว่าไม่มีนะครับบอกไปเอาข่าวมาจากไหนนะครับ
ส่วนการประชุมคอรมอวันนี้นะครับท่านผู้ชมครับ
นอกจากพลเอกประยุทธ์จะขอความร่วมมือไปยังหัวหน้าพักการเมืองร่วมรัฐบาล
ให้ไปกำชับสอสอให้เข้าประชุมสภานะฮะอย่าให้สภาล่มเนี่ย
มีรายงานว่านายกได้สอบถามไปยังนายอาคมเติมพิทยาภัยสิทธิ์
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังเกี่ยวกับความคืบหน้าเรื่องบัตรสวัสดิการแห่งรัฐด้วย
โดยนายกบอกว่ารัฐบาลจะอยู่อีกสามเดือน
งบกลางก็ไม่ได้เหลือมากมายเพราะเราใช้งบประมาณไปมหาศาลแล้ว
เพราะฉะนั้นเดี๋ยวจะใช้อย่างระมัดระวังเต็มที่
ก็เลยตีความกันว่าสงสัยจะอยู่เต็มวาระไปเลย
อีกสามเดือนไม่ยุบสภานะครับ
หลังจากนั้นช่วงบ่ายนะครับพลเอกประยุทธ์พร้อมกับคณะนะครับ
ก็มีพลเอกอนุพงศ์เผาจินดารัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย

รัฐมนตรีประจำสำนักน้ำมนตรี
แล้วก็นายพิรพันธ์ด้วยนะครับ
ลงพื้นที่ไปติดตามสถานการณ์น้ำท่วมทางภาคใต้นะครับ

ท่ามกลางชาวบ้านที่มาต้อนรับแล้วก็ให้กำลังใจนะครับ
นี่ฮะมาขอถ่ายรูปกับนายกด้วย
พลเอกประยุทธ์ก็ได้กล่าวทักทายกับชาวบ้านที่มาต้อนรับนะฮะโดยภาษาถิ่นทางใต้
บอกเป็นห่วงอย่างแรงเป็นห่วงจังหู้นี่นะฮะแล้วก็ไปศาลาประชาคมนะครับ ที่ตำบลควนเนียงอำเภอควนเนียงจังหวัดสงขลา
แล้วก็ขึ้นรถโรงครัวพระราชทานทำผัดกระเพราไก่
เพื่อไปมอบให้กับประชาชนที่ประสบเหตุน้ำท่วมในขณะนี้
ใครกินไปขอให้
ครับ
ทีนี้ก่อนที่จะหมดวาระของสภาช่วง ยี่สิบสี่ มีนาคมปีหน้า หกหก เนี่ยนะครับ
ต้องมีการเลือกตั้งเนี่ยกรกตก็เตือนเรื่องการหาเสียงในช่วงหนึ่งร้อยแปดสิบวันก่อนการเลือกตั้งเอาไว้
มันจะมีกฎมีระเบียบกันอยู่นะ มันมีปฏิทินสวัสดีปีใหม่
เดี๋ยวดูนะฮะท่านผู้ชมครับนี่ฮะ นายสายันยุติธรรมเป็นสสนครศรีธรรมราชพรรคพลังประชารัฐนะครับในปัจจุบัน
ถ่ายภาพคู่กับพลเอกประยุทธ์นายมนตรีแล้วก็มีข้อความระบุสวัสดีปีใหม่พศสองพัน
แล้วก็มีคำว่าพักรวมไทยสร้างชาติด้วยนี่นะฮะ
รวมไทยสร้างชาติ ผงาดเวทีโลก แต่ตอนนี้เป็นสสพรรคพลังประชารัฐอยู่นะครับ
ก็มีเสียงวิพากษ์วิจารณ์อยู่พอสมควร
แต่ล่าสุดเนี่ยมันเป็นประเด็นขึ้นมานะครับ
เพราะว่า คุณสมชัยศรีสุธิยากรนี่เป็นอดีตกรกตนะครับ
ออกมาระบุว่าปฏิทินนี้อาจมีปัญหาเพราะแจกเพื่อประโยชน์ในการหาเสียงให้กับตัวเอง
และพักรวมไทยสร้างชาติถือว่าผิดกฎหมายเลือกตั้ง
กกตเคยมีแนวปฏิบัติเอาไว้แจกใบแดงแล้วก็เพิกถอนสิทธิ์เลือกตั้งผู้สมัครสวจังหวัดระนองเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด มาแล้ว
หากกรรมการบริหารพักรวมไทยสร้างชาติรู้เห็นเป็นใจ กรรมการบริหารพรรคก็มีความผิดด้วย
ถ้าไม่ทราบก็ควรแจ้งความดำเนินคดีที่ใช้ตราสัญลักษณ์หรือว่าข้อความ
ทำให้คนเข้าใจว่าเป็นพักการเมืองเป็นพักรวมไทยสร้างชาติ
อาจารย์สมชัยโพสต์เอาไว้ในเฟซบุ๊กนะครับ
เราก็ถามไปยังนายสายันยุติธรรมสสนครศรีธรรมราชพรรคพลังประชารัฐเจ้าของปฏิทิน
บอกกับทีมข่าวไทยรัฐทีวีนะครับโดยยืนยันว่า
จะขึ้นป้ายไวนิวในพื้นที่ประมาณหนึ่งร้อยแผ่นเท่านั้นเหมือนที่เคยทำทุกปีไม่ใช่ปฏิทินนะฮะ
ในป้ายไม่มีคำว่าพัก มีแค่คำว่ารวมไทยสร้างชาติ
ก็เลยย้อนถามไปยังอาจารย์สมชัยว่าผิดตรงไหนที่เชียร์พลเอกประยุทธ์ไม่ได้เชียร์พรรค
แล้วก็ฝากไปถึงนายสมชัยว่า สายันเนี่ยขอไล่สมชัยไปอยู่ศาลพระภูมิ นี่
บอกชอบทำตัวเป็นกูรูด้านกฎหมายให้ไปเลือกตั้งเป็นสอสอมาให้ได้ก่อน

ขณะเดียวกันนะครับเกี่ยวกับเรื่องความสุ่มเสี่ยงตรงนี้เนี่ยนะฮะ
ทางคุณสายันบอกถ้ากรกตตีความว่าการติดป้ายไวนิวเข้าข่ายผิด
เข้าข่ายการติดป้ายเกี่ยวกับการเลือกตั้งสอสอ
เดี๋ยวก็จะทำรายงานค่าใช้จ่ายเอาไว้
เป็นหนึ่งในค่าใช้จ่ายในการหาเสียงเลือกตั้งครั้งหน้าก็ได้